โรงเรียนของหนู
แล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอย
วินาทีที่สำคัญนะครับที่คุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินซีอาสาบ้านปาเกยอจังหวัดเพชรบุรี
จะสามารถนะครับได้ถังกักเก็บน้ำและเครื่องกลองน้ำกลับไปเพียงพอกับความต้องการของโรงเรียนหรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับเครื่องกรองน้ำจำนวนหนึ่งชุด
ตอบถูกสองข้อรับถังกักเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจำนวนหนึ่งถังและเครื่องกรองน้ำจำนวนหนึ่งชุด
ตอบถูกสามข้อรับถังกักเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจำนวนสองถังและเครื่องกรองน้ำจำนวนสองชุด
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อครับคุณผู้ชมรับถังกักเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจำนวนสองถังเครื่องกรองน้ำจำนวนสองชุดและศาลาสำหรับการติดตั้งถังกักเก็บน้ำพร้อมการติดตั้งระบบต่างๆกลับไปเลย
มาได้เวลาลุ้นกันแล้ว พร้อมไหมครับเด็ก

เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องโรงเรียนของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือต้นขนุนที่โรงเรียนในภาพนี้คือขนุนพันธุ์ใด
เลือกตอบข้อสามค่ะ
คุณครูแพร่เลือกตอบตัวเลือกที่สามพันทองประเสริฐซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

ถูก

คุณครูแพร่สามารถพิชิตโจทย์ข้อที่หนึ่งไปได้นะครับ

รับเครื่องกรองน้ำจำนวนหนึ่งชุด
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องพยัญชนะครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือให้เติมพยานชนะที่หายไปให้ถูกต้อง
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูก ถูกกว่า ถูกถูก ถูกถูกถูก ถูก ถูก
ทำไปได้แล้วสองข้อนะครับโรงเรียนของหนูก็เลยได้ถังกักเก็บน้ำขนาดหนึ่งหมื่นลิตรจำนวนหนึ่งถัง
และเครื่องกรองน้ำจำนวนหนึ่งชุดเอาไปเลย
เฉลยกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมมาลุ้นกันต่อข้อที่สามที่ผมจะเฉลยมาจากเรื่องผักครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ภาพใดคือใบโหระพา สี่ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ซึ่งเป็นคำตอบที่
วันนี้ทำไปได้แล้วทั้งหมดสามข้อนะครับรับถังกักเก็บน้ำขนาดหนึ่งหมื่นลิตรจำนวนสองถัง
และเครื่องกรองน้ำจำนวนสองชุดเอาไปเลย
ลุ้นกันต่อครับจากโจทย์ข้อสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องกินวิบาก
ซึ่งเจ้าของโจทย์และเจ้าของคำตอบในเรื่องนี้นั่นก็คือผู้ชายตัวใหญ่คนนี้
น้องข้าวเปลือกที่เป็นหัวหน้าแห่งการกินโจทย์ของเรามีอยู่ว่า
ให้กินทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าของเราเราใช้เวลาของการกินทั้งหมดกำหนดให้ว่าสามนาที

หันนู้นหันนู้น
จะทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้

กับการกินวิบากทั้งหมดสามนาทีแต่เด็กๆกินไป

สองนาทีแปดวินาทีครับ
ทั้งคุณครูและเด็กนักเรียนนะครับจากศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินซีอาสาบ้านปากยอจังหวัดเพชรบุรี
สามารถพิธีโจทย์ไปได้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับเพราะฉะนั้น
รับถังกักเก็บน้ำขนาดหนึ่งหมื่นลิตรจำนวนสองถังเครื่องกรองน้ำจำนวนสองชุด
และสาลาสำหรับการติดตั้งถังกักเก็บน้ำพร้อมการติดตั้งระบบต่างๆกลับไปเลย
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณอรนุษย์สำราญฤทธ
นะครับผู้อำนวยการอาวุโสสายประกันชีวิตจากบริษัทกรุงเทพ
ประกันชีวิตจำกัดมหาชนขึ้นมามอบรางวัลให้กับคุณครูและนักเรียนอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับ
ชื่นใจจังเลยคุณอรนุชครับแล้วขอบพระคุณมาก
ก่อนที่จะมอบอะไรคุณอรนุชเชิญกล่าวอะไรกับเด็กและคุณครูสักเล็กน้อยครับ
ก็ทางกรุงเทพประกันชีวิตนะคะก็อยากให้เด็กๆนะคะมีสุขอนามัยที่ดีนะคะ
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะเพื่อเด็กๆจะได้มีสุขภาพที่ดี
วันนี้ก็ดีใจกับเด็กๆมากเลยนะคะ ที่สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเลยนะคะ
เพื่อที่เด็กๆก็จะได้มีน้ำสะอาดนะคะ เอาไว้ดื่มไว้ใช้กันที่โรงเรียนนะคะ
แล้วก็กรุงเทพประกันชีวิตนะคะ ก็ยินดีนะคะ ที่เป็นส่วนสนับสนุนนะคะ
ให้เด็กๆนะคะได้มีชีวิตที่มีความสุขมากกว่าค่ะ
ครับต้องขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมาก
คุณครูล่ะครูแพร่ มีอะไรอยากจะพูดกับท่านสักนิดนึง
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ มองถึงเด็กที่อยู่ห่างไกลความเจริญแบบนี้
ให้ได้มีสุขภาพที่ดีค่ะขอบคุณค่ะ
กรุงเทพประกันชีวิตสนับสนุนถังกักเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจำนวน สอง ถัง เครื่องกรองน้ำจำนวน สอง ชุด
สาราสำหรับติดตั้งถังกักเก็บน้ำพร้อมการติดตั้งระบบต่างๆรวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ
และสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอขอบพระคุณกรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า

หนูขอบคุณท่านลูกขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้นะครับ
วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่ทั้งคุณครูและเด็กมาร่วมกันสู้เพื่อ
โรงเรียนที่พวกเขารักได้สำเร็จนะครับเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็น่าประทับใจจริงครับ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้แก่
บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนเนสกาแฟปุ๋ยชาลีเฟรด
ผลิตภัณฑ์อาหารตราโรซ่าน้ำมันเชลวีพาวเวอร์ดีเซล
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทกัฟเอเนจี้
Development จำกัดมหาชนครับและพิเศษสุดๆนะครับ
เทปนี้เราจะปิดรายการด้วยภาพบรรยากาศความสุขในการลงพื้นที่
ไปมอบของรางวัลที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
อินซีอาสาบ้านปากยอไปร่วมมอบรางวัลกับผู้ใหญ่ใจดี
กรุงเทพประกันชีวิตไปดูกันนะครับว่าทุกคนจะดีใจขนาดไหน
ตัวแทนครูและนักเรียนสามารถพิชิตรางวัลสูงสุดจากทางรายการได้
สัปดาห์หน้าโรงเรียนที่จะมาร่วมรายการจะเป็นโรงเรียนไหนจากจังหวัดอะไร
แล้วจะพิชิตรางวัลได้ครบสี่ข้อหรือไม่ในเกมต่อชีวิต
ติดตามชมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
พี่อรนุชขอบพระคุณมากนะอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ดีใจด้วยนะหนูดีใจด้วยนะลูกนะ
ค่ะ ใจด้วยลูกด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพประกันชีวิต
พร้อมด้วยคุณก๊อฟพิชยะได้เดินทางไปมอบความสุขให้กับคุณครูและนักเรียนถึงจังหวัดเพชรบุรี
แม้ว่าการเดินทางกว่า สองร้อย กิโลเมตรจะยากลำบาก
ทุกคนก็ไม่เคยย่อท้อที่จะไปมอบความสุขและของรางวัลให้สมกับความตั้งใจและความพยายามของเด็ก

แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต
พร้อมด้วยคุณก๊อฟพิชยะได้ร่วมกันส่งมอบถังกักเก็บน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจำนวนสองถัง
สาราสำหรับติดตั้งถังกักเก็บน้ำและเครื่องกรองน้ำจำนวนสองเครื่อง
เพื่อให้คุณครูและนักเรียนได้มีน้ำใช้ที่เพียงพอในทุกฤดูกาล

ทางกรุงเทพประกันชีวิตยังได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆอย่างสนุกสนานอีกด้วยครับ
หนูดีใจค่ะที่โรงเรียนหนูได้เครื่องกรองน้ำและถังน้ำค่ะ
โรงเรียนเราจะมีน้ำใช้ตลอดไปแล้วครับ
วันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ ได้ของจากมากมายค่ะ
โครงการน้ำดื่มสะอาดเพื่อชีวิตที่มีความสุข
ทำให้เด็กๆนั้นได้มีน้ำดื่มสะอาดนะคะ เอาไว้ใช้
เพื่อให้เด็กๆนั้นมีสุขอนามัยที่ดีขึ้น
ประทับใจมากๆเลยนะคะที่เห็นเด็กๆเนี่ยมาต้อนรับกัน
ดีใจที่พี่ๆกรุงเทพประกันชีวิตได้เห็นความสำคัญตรงนี้
เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ได้มา support น้องๆ
ทำให้เรามีความสุขแล้วก็น้องๆมีความสุขด้วยครับ
ดีใจมากนะครับที่บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตได้มามอบของที่ขาดแคลนอยู่
ทางโรงเรียนก็จะนำไปใช้สำหรับนักเรียนได้มีน้ำดื่มที่สะอาดกิน
ต้องขอขอบคุณบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ดีใจกับศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินซีอาสาบ้านปากะยอด้วยครับ
ที่เป็นเรื่องก็คือนักเรียนติดอยู่ในห้องน้ำครับเนื่องจากถอดกรไม่ออก
เข้าไปแล้วล็อกประตูออกไม่ได้ก็มี
ถ้าตกลงมาแขนหักขาหักอย่างนี้จะทำยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ณตอนนี้เลยนะครับถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควรเลย
ก็คือปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนห้องน้ำห้องน้ำไม่เพียงพอสำหรับนักเรียนครับ
ห้องน้ำซุ่มครับ

ห้องน้ำตอนนี้ก็มี ชายสองหญิงสองก็รวมเป็นสี่ห้องต้องต่อคิวต่อคิว
บางคนก็ฉี่ราดบางคนก็ตะโกนบอกว่าเร็ว

โอกาสครั้งนี้นะคะ หนูก็จะขอทำให้ดีที่สุดค่ะ

เกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู